คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุเพลิงไหม้ที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างนะครับ

ใจกล้าเป็นรอปภของคอนโดนี่แหละฮะ

ลูกบ้านเป็นผู้ที่ป่วยติดเตียงครับ

แบกลงบันไดหนีไฟลงมา
จนรอดปลอดภัยนะฮะ
นี่แหละฮะรอปภใจกล้านะฮะ
ที่ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือลูกบ้านนะครับ

คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วก็รอปภคนนี้สามารถช่วยเหลือลูกบ้าน
ออกมาจากชั้นหกได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
คลิปนี้ได้รับการเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล
คนในโซเชียลก็ชื่นชมรอปภเป็นอย่างมากนะครับ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับนายวิสิตดีเด่น

เล่าให้ฟังบอกว่าผมทำงานที่คอนโดแห่งนี้มาหนึ่งปีสามเดือน
ในช่วงที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นั้นนะฮะผมพยายามช่วย
ช่วยในการเคลียร์ลูกบ้านเคลียร์ทุกคนออกจากตัวอาคารให้หมด
จังหวะที่ไปเจอผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ก็เลยช่วยกันกับเพื่อนรอปภแบกขึ้นหลังลงมาด้านล่างเลย
ซึ่งตอนนั้นผมก็พยายามช่วยชีวิตเต็มที่
ไม่ได้คิดอะไรว่าจะต้องอะไรนะได้รับคำชื่นชม
แต่อย่างใดนะฮะเพียงแต่จังหวะนั้นผมคิดคิดอยู่ในหัวอย่างเดียว
ต้องช่วยลูกบ้านออกมาให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ
ก็กลายเป็นสิ่งที่ชาวโซเชียลเขาก็ชื่นชมน้องรอปภคนนี้นะฮะ